ดูหน่อยว่ามีรถคันหนึ่งเขาพยายามฝ่าไฟแดงมาหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สามแยกดอนแจงจังหวัดสุพรรณบุรี
และที่สำคัญทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนมีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวดูพร้อมกันไปเลยนะ
แล้วก็ช่วยกันตัดสินหน่อยนะคะว่าเอ๊ะมอไซคันสีฟ้าเนี่ย
อันนี้เป็นคลิปแรกที่ปรากฏมาในสื่อออนไลน์
สักประมาณวันสองวันแล้วแหละคันนี้นี่เขารอที่จะเลี้ยวขวา
ถูกไหมคะแล้วจริงจริงก่อนหน้านี้มีอีกคันหนึ่ง
รถมอเตอร์ไซคันสีฟ้าขับไปก่อน
อันนี้จากคำให้การของคนคนที่ขับรถเก๋งคันสีขาว
คันนี้นี่สีขาวคันนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาหลบรถมอเตอร์ไซคันสีฟ้านี่
แล้วก็เลยทำให้ไปชนคันอื่นรวมถึงมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง
ที่มีคนซ้อนสองมาด้วยแล้วก็ชนไปที่รถยนต์อีกประมาณหกคันรวดเลย
นี่นะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์จากภาพกล้องวงจรปิด
ที่สามารถจับวินาทีที่รถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ฝ่าไฟแดงแล้วก็ถูกรถเก๋งคันสีขาวนี่แหละค่ะ
ที่ขับมาด้วยความเร็วชนเข้าอย่างจังเลยนะคะ
ที่รถเก๋งคันดังกล่าวจะเสียหลักพุ่งข้ามเลน
ชนกับรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์ที่จอดติดไฟแดงอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งภาพจะมีสองมุมสองกล้องด้วยกัน
กล้องแรกที่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ส่วนอันนี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของคนที่เขาไปประสบเหตุด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณสามแยกดอนแจงถนนมาลัยแมนอำเภออู่ทอง
จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะโดยอุบัติเหตุครั้งนี้ก็แน่นอนนะคะ
ว่าหลังจากที่เกิดขึ้นแล้วอันนี้คือคลิปแรกที่ให้ดูไป
หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นก็หลายคนก็แชร์ไป
คนไม่น้อยล่ะค่ะเข้ามาตำหนิถึงเรื่องของการใช้รถใช้ถนน
แล้วก็เตือนกันด้วยนะคะว่าให้ระมัดระวัง
เรื่องของการใช้รถใช้ถนนอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์เดียวกันนี่แหละค่ะที่ถูกบันทึกจากกล้องหน้ารถของคนที่เขาถูกชน
เขาบอกว่าน่ากลัวไม่แพ้กันเลยคลิปนี้เป็นวินาทีที่รถหลายคัน
กำลังจอดติดไฟแดงแล้วก็สังเกตว่าทางด้านขวามือมีรถจักรยานยนต์จอดอยู่หนึ่งคัน
ซ้อนสองเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะแต่ปรากฏว่ารถเก๋งคันสีขาวที่เราเห็นในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ย
พุ่งมาด้วยความเร็วค่ะเสยเข้าอย่างจังกับรถจักรยานยนต์ที่จอดติดไฟแดงอยู่
ก่อนที่จะพุ่งเข้ามาชนกับรถยนต์คันอื่นที่รอติดสัญญาณไฟแดง
คือระเนรนาศเลยกระเด็นไปคนละทิศละทาง
รวมแล้วผู้สื่อข่าวของเรานับก็ประมาณหกคันรวด
อุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตค่ะที่หนึ่งคนแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บอีกหลายคนด้วยกันค่ะ
คนขับรถเก๋งที่เนี่ยค่ะที่พุ่งเข้ามาชนรถจักรยานยนต์ที่เขารอติดไฟแดงคันนี้เนี่ย
เขาให้การกับตำรวจแบบนี้บอกว่าก่อนที่จะปรากฏเป็นคลิปนี้
คนขับรถเก่งก็คือนางสาวชนทิชาภูลเงินเขาให้การบอกว่าวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมช่วงเย็น
กำลังจะพาครอบครัวมุ่งหน้าไปทำธุระที่จังหวัดกาญจนบุรี
พอขับมาถึงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีก็มาถึงจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะเป็นสามแยกดอนแจง
พยายามที่จะหักลบหักหลบรถจักรยานยนต์สีฟ้าทำให้ตัวเองเนี่ยเสียหลัก พุ่งข้ามเกาะกลาง
แล้วไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่มีคนซ้อนสองมาแล้วก็ไปชนกับรถยนต์คันอื่นที่จอดติดไฟแดงอยู่
หลังเกิดเหตุชาวบ้านแน่นอนนะคะว่าวิพากษ์วิจารณ์ถึงความอาถรรพ์ของสามแยกนี้
เนื่องจากว่า มักจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งจนทำให้ชาวบ้านในละแวกนั้นเนี่ยเขารู้สึกหวาดกลัวแล้วก็ผวาด้วย
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะเหตุการณ์เมื่อปีที่ผ่านมา ก็ปรากฏเหตุการณ์เช่นเดียวกัน
มีรถสิบล้อเกิดเบรกแตกพุ่งชนท้ายรถกระบะขณะจอดติดไฟแดง
เหตุการณ์ครั้งนั้นก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกห้ารายด้วยกันค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงนะแล้วก็ต้องดูเรื่องของจักรยานรถจักรยานยนต์คันสีฟ้าน่ะ
เขาออกไปได้ยังไง ใช่ยังไฟแดงอยู่เลยนะคะ ไฟแดงอยู่เลย